ตามความคืบหน้ากันต่อสำหรับกรณีในอาร์ตนะคะที่ไปฆ่า
มัดมือมัดเท้าเปิ้ลหมกศพอยู่ที่ปฐุมธานี

จังหวะที่พยายามกินยาฆ่าย่าจะฆ่าตัวตายหนีความผิด
อาร์ตให้การกับตำรวจบอกว่า
จริงแล้วตั้งใจฆ่าชิงทรัพย์ตั้งใจแค่ชิงทรัพย์
แต่ที่ต้องฆ่าเนี่ยเป็นเพราะว่าโดนดูถูกเหยียดหยาม

พลตำรวจตรีธนายุทธ์วุฒิจรัสธรรมรงค์รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง
แถลงผลการจับตัวนายเถลิงศักดิ์สุกวารีหรือว่าอาร์ต
ผู้ต้องหาก่อเหตุฆ่าชิงทรัพย์นางสาวเพ็ญพิมลบุญช่วยเหลือหรือเปิ้ล
อย่างที่บอกสภาพศพก็ถือว่าโหดเยี่ยมนะคะ

มัดมือมัดเท้าเอาเสื้อผ้าของของผู้หญิงเนี่ย
อุดปากแล้วก็รัดคอจนเธอเสียชีวิต
ในห้องพักที่ซอยรังสิตนครนายก ยี่สิบ ในวันที่ ห้า กันยายน
พลตำรวจตรีธนายุทธ์บอกว่าสอบสวนแล้วหลังก่อเหตุเสร็จ
นายอาร์ตเนี่ยนะคะไปเช่ารถยนต์ในพื้นที่ใกล้เคียงกับสอนอทุ่งมหาเมฆ
ดัดแปลงป้ายทะเบียนด้วยการขูดเลขทะเบียนออก
แล้วก็เหมือนเอาสีดำมาพ่นใหม่ให้เป็นเลขทะเบียนอื่นเพื่อหลบหนี
หนีไปพัทยาก่อนจากนั้นขับขึ้นไปที่ลบบุรี
ซึ่งเป็นพื้นที่บ้านของภรรยาใหม่ของนายอาร์ต
แต่สุดท้ายก็ไปถูกจับตัวได้พร้อมกับรถยนต์ที่เช่ามา
ที่อำเภอด่านขุนทศจังหวัดนครราชศรีมา
นายอาร์ตรับสารภาพค่ะว่าผมเป็นคนก่อเหตุเองจริง
สาเหตุเบื้องต้นมาจากประสงค์ต่อทรัพย์
แต่เพราะผู้ตายดูถูกเหยียดหยามก็เลยก่อเหตุฆ่าเขา
พอสืบสวนไปก็พบว่าผู้ต้องหาคือในอาร์ตเนี่ย
เคยติดต่อกับผู้ตายมาหลายครั้งแล้วค่ะ
แล้วก็อ้างด้วยว่าโอนเงินให้กับผู้ตายด้วย
ตอนนี้กำลังสืบสวนเรื่องเส้นทางการเงินอยู่นะคะ
โอนเงินเรื่องนี้มันเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์
ระหว่างผู้ต้องหาและผู้ตายยังไง
พอตรวจสอบประวัติผู้ต้องหาไปก็รู้ว่า
เคยถูกดำเนินคดียาเสพติดในท้องที่สอนอพระขนง
แล้วก็สอนอบางมดนานกว่าหกปีด้วย
เรื่องแรกก็คือเรื่องประสงค์ต่อทรัพย์นะครับ
ทรัพย์สินที่ของน้องผู้หญิงที่สูญหายไปก็คือทองรูปภัณฑ์
และอีกส่วนหนึ่งก็เขาก็พูดเหมือนกับเขายังยังเบอร์ยาอยู่ว่า
เหมือนกับผู้หญิงนี่ดูถูกเขานะครับ

แต่อย่างไรก็ตามตรงนี้เราไม่ปักใจเชื่อนะฮะ
แต่ขณะนี้ทรัพย์สินไม่ว่ากระเป๋าผู้หญิงก็ดี
ไม่ว่าจะเป็นทองรูปภัณฑ์ก็ดีก็ศูนย์หายไป

ตำรวจก็แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ทรัพย์ในเวลากลางคืนเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะคะ
ซึ่งอาการเนี่ยเขาบอกว่าก็
แพทย์ก็ให้รักษาตัวอยู่ในความดูแลของแพทย์สักหนึ่งถึงสองวัน
แต่เบื้องต้นอายัดตัวผู้ต้องหาแล้วก็เตรียมจะนำตัวไปดำเนินคดีแล้วนะคะ
ซึ่งการแกะรอยค่ะคุณผู้ชมหลายคนอาจจะอยากรู้เหมือนกันว่า

ประตูน้ำจุลาลงกรเขาร่วมมือกันกระจายกำลังติดตามจับตัวในอาร์ต
ไล่จากที่แรกคือบ้านภรรยาเก่าของนายอาร์ตก่อนกับภรรยาคนนี้มีลูกด้วยกันสามคนนะคะ
บ้านเนี่ยอยู่ที่วัฒนานครจังหวัดสะแก้วไปที่แรกไม่เจอ
จากนั้นตำรวจสืบทราบมาว่าอ้าว ภรรยาคนนี้เลิกไปแล้ว
เพราะไปคบกับภรรยาอีกคนอยู่อำเภอชัยบาดานจังหวัดลบบุรี
ก็ตามไปที่ลบบุรีอีกค่ะ ไปตามหาเพื่อนที่มีความสนิทคุ้นเคยกับนายอาร์ตอีกสองคนที่กรุงเทพแล้วก็นนทบุรีด้วย
จากนั้นตำรวจภูทรภาคหนึ่งไล่ล่ากดดันหนักขึ้นเรื่อยๆมีการประกาศทางโซเชียลต่าง
มีการตั้งเงินรางวัลนำจับสำหรับผู้แจ้งเบาะแสถึง สามหมื่น บาท กระทั่งมีคนพบเห็นรถต้องสงสัยขับเข้าขับออกขับวนไปวนมา
คดีนี้ก็อย่างที่เราเคยรายงานไปกันตั้งแต่ต้นแล้วนะคะว่า ห้า กันยายนเนี่ยตำรวจสภประตูน้ำจุฬาลงกรณ์
แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาไปพบศพของนางสาวเพ็ญพิมลในห้องพักแมนชั่น
สภาพคือขึ้นอืดแล้วนอนเปลือยกายอยู่ข้างเตียงศพถูกมัดทั้งมือมัดทั้งเท้า
มัดเอาไว้จนแน่นสภาพนี้เลยค่ะ เจ้าหน้าที่ตรวจสอบตามร่างกายไม่พบบาดแผล
แต่ว่าโทรศัพท์และเงินสดจำนวนหนึ่งของผู้ตายเนี่ยหายไปนะคะก็ไล่ล่ากดดันกันเต็มที่
สุดท้ายก็จับตัวได้ในที่สุด

มันเหมือนกับเตรียมการโหเอาสายไฟมามัดเอาเสื้อมารัดคอรัดปากเนี่ยนะคะ ใช่ค่ะ